ยังพักไม่ได้พี่แจ๊คยังมีอีกหนึ่งดราม่านะคะสำหรับน้องต่อธนภพนั่นเอง
ห้าปีที่คบต่อมาไม่มีวันไหนที่ไม่โดนด่าเลยสักวันเดียวนะคะ
ที่น้องมีนได้โพสต์ระบายความรู้สึกหลังจากถูกบูลลี่มาตลอด ห้า ปี
ต่อเองบอกว่ารู้นะถึงกระแสที่เกิดขึ้นรู้ตลอดเลย

ในฐานะที่เขาเป็นคนกลางเนี่ยเป็นห่วงแฟนด้วย
ก็เป็นห่วงแฟนคลับด้วยพยายามปล่อยวางแหละ
แล้วก็เรื่องที่ถูกมองว่าพักหลังมา
พฤติกรรมของตัวเองนั้นเปลี่ยนไป

เราห้ามประเด็นดราม่าอะไรต่างให้เกิดขึ้นไม่ได้เลย

แต่การปกป้องผมไม่ได้จำเป็นจะต้องออกมาปกป้องผ่านสื่อ
ผมรักคนของผมผมรักคนรอบตัวผม
ถึงแม้กระทั่งวันนี้จะมีทั้งคนโอเคและไม่โอเค
แต่สุดท้ายเราอยู่ด้วยกันนะครับ
มันมันน่าจะต้องเขาเรียกว่าสมานฉัน